คุณจำได้ไหมแบงค์พันธุ์เนี่ยกับแบงค์ร้อยใหม่ที่เป็นแบงค์ร้อยที่ระลึกเนี่ย
ลักษณะคล้ายกันทั้งสีทั้งขนาดทุกอย่างปรากฏว่าล่าสุดค่ะ
มิจฉาชีพรายนี้ทำยังไงรู้ไหมคะที่บอกว่ากระจอกคือไปเติมเลขศูนย์น่ะเห็นไหม
ไปเติมเลขศูนย์เองที่ท้ายแบงค์ร้อยอะคุณให้ดูว่าเป็นแบงค์พันแล้วเอาแบงค์นี้ไปใช้จ่าย

ก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวเพราะชาวเน็ตบอกว่ากระจอก

พยายามนะไอ้แบบนี้อย่าหาทำนะฮะเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาทันทีค่ะคุณผู้ชมนะคะ
และจะบอกว่าเป็นวิธีที่ไม่แยบยลอะไรเลยนะคะแค่เอาปากกามาเขียนศูนย์ต่อท้ายทั้งที่

เห็นไหมคือมันชัดเจนเลยว่าไม่เนียนนะไม่เนียนเลยค่ะเนี่ยคือเป็นแบงค์ร้อยใหม่ค่ะที่เป็นปัญหาอยู่นะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งนำเรื่องนี้มาโพสต์ไว้นำภาพแบงค์ร้อยเติมเลขศูนย์ฉบับนี้มาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก
พร้อมกับระบุข้อความบอกว่าถูกมิจฉาชีพนำมาหลอกที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
บริเวณวัดหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เลยเอาเรื่องราวเนี่ยมาโพสต์เตือนภัยให้กับพ่อค้าแม่ขาย
เพิ่มความระมัดระวังกันให้มากขึ้นถ้าถ้ารีบนะคุณก็อาจจะเผลอนะ
เพราะว่าถ้าเกิดดูแบบลวกนะดูแบบไวเนี่ยมันก็คล้ายนะ
มันก็สีเอยแล้วหลักมันก็มาสี่ตัวครบแบบนี้นะ
มันก็คล้ายเหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่ทันได้ระมัดระวังหรือตั้งตัวตั้งหลักเนี่ยนะคะ
อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมนี่คุณผู้ชมดูนะคะจุดสังเกต
แบงค์ที่ระลึกแบงค์ร้อยเนี่ยท่านดูนะคะ
เพราะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยรู้ว่าแบงค์ชาติเขาก็พยายามที่จะช่วยอีกทางหนึ่งแหละค่ะ
บอกว่าให้สังเกต ห้า จุดก็คือ หนึ่ง ตัวเลขแจ้งชนิดราคาต้องชัดเจน
ไม่ใช่ว่าไปเติมศูนย์ท้ายเองนะคะ สองธนบัตรสีเหลืองทอง ครับ
ถึงแม้ว่ามันจะคล้ายกับแบงค์พันธุ์แบบเดิม แต่มันก็ไม่เหมือนซะทีเดียว
ท่านสังเกตให้ดีนะคะสามมีตราพระราชพิธีนะคะนี่เป็นแบงค์ร้อยเนื่องจากว่าเป็นแบงค์ร้อยฉบับพิเศษนะคะ
ตัวเลขแจ้งชนิดราคาในดอกไม้ห้าภาพด้านหลังนะคะเป็นจุดสังเกตสำหรับแบงค์ร้อยที่ระลึกฉบับใหม่นี้นะคะ